ประธานผู้ตรวจการแผ่นดินก็มั่นใจนะครับว่าพบหลักฐานแน่ชัดเกี่ยวกับการยักยอกเงินภาษีประชาชนของบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่
หลังจากที่ทำงานร่วมกับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเกาะติดพฤติกรรมมาร่วม หนึ่ง ปี แล้วก็เตรียมยื่นฟ้องต่อศาลปกครอง
เรียกเงินคืนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทภายในวันจันนี้นะครับ
โดยในศรีราชาวงศ์สารยางกูล ประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน เปิดเผยนะครับว่าภายใน สองถึงสาม วันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินจะยื่นฟ้องต่อศาลปก
ครองหลังพบว่าบริษัทพลังงานขนาดใหญ่บริษัทหนึ่ง ที่เคยเป็นรัฐวิสาหกิจและได้แปรรูปไปเป็นบริษัทเอกชนดำเนินการที่ไม่ถูกต้อง มีพฤติกรรมที่ไม่โปร่งใส
ซึ่งทางผู้ตรวจการแผ่นดินได้ติดตามตรวจสอบมาแล้วประมาณ หนึ่ง ปี
ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการตรวจเงินแผ่นดิน
โดยยืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้นะครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ต้องการที่จะเป็นคู่กรณีกับใคร
แต่ว่าต้องการรักษาผลประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ไม่ให้มีการยักยอกเงินภาษีประชาชน
จึงต้องฟ้องร้องเพื่อนำเงินจำนวน ห้าหมื่นสองพัน ล้านบาทคืนให้กับประเทศ
คือเราก็ตรวจสอบแล้วเห็นว่าอะไรมันมีปัญหามันมีข้อบกพร่อง
เราก็ดำเนินการไปเพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของรัฐ

ภาษีของประชาชนที่เสียไปมันไปถูกใช้แล้วไปถูกคนยักยอกไปเนี่ย

ที่จริง มันมีข้อมูลมากกว่านั้นอีกเยอะฮะ
อาจจะพูดได้ว่าบริษัทใหญ่บริษัทนี้มันมีหน่วยย่อย
และทุกหน่วยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญและเรื่องเงินทั้งนั้น
ซึ่งผมกำลังตรวจสอบเพิ่มเติมอยู่